คลิปนี้นะคะแชร์อยู่ในโลกโซเชียลค่ะที่ชนบุรี
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แล้วอยู่ดีก็คว่างเหมือนกับขวดเหล้าอะ
ครับ ลงพื้นคว่างใส่บ้านคนอืมดูนะคะ
นี่คว่างแบบนี้ค่ะโอ้โหคำถามคือทำแบบนี้ไปทำไม
ขี่รถจักรยานยนต์ไปปลาหินใส่กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่หน้าห้องพักแล้วไปโดนแขน
ได้รับบาดเจ็บไปคนนึงครับวันถัดมาสี่มิถุนายน
วัยรุ่นคนเดิมขี่รถจักรยานยนต์ทีนี้ไม่ได้มาคนเดียว
กับพวกอีกคนนึงถือมีดยาวเข้ามาจะฟันคนในห้องพัก
แต่ถูกกลุ่มวัยรุ่นในห้องพักใช้มีดฟันกลับก็เลยรีบขี่รถออกไป
สาเหตุยังไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไรกันทางกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ห้องพัก
ก็ไปแจ้งความนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นย่านอุดมศุกร์จังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าชั้นเดียวที่เป็นจุดเกิดเหตุตามภาพเนี่ยค่ะ
นายภูทะเนศกำลังยิ่งผู้เสียหายชี้ให้ดูค่ะ
มีร่องรอยของเศษขวดเหล้าแตกค่ะคือสิ่งที่วัยรุ่นปลาลงไป
มันเป็นขวดเหล้าอะนะคะ เมื่อสามมิถุนายนตัวนายภูทะเนศบอกว่า
ผมก็ไปทำงานพี่ชายกับแฟนนั่งอยู่หน้าห้อง
ผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์มามาคนเดียวเอาขวดคว่างลงพื้นไปครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์มาคว่างขวดแก้ว
พี่ชายเขาจนได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้าย พี่ชายบอกว่าโอ้โห
ทำกันแบบนี้ไม่ไหวแจ้งความดีกว่าก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
สี่มิถุนายนตำรวจลงพื้นที่มาที่จุดเกิดเหตุก็ติดตามไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้ก่อเหตุบ้านก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะอยู่คนละซอย
พอคนก่อเหตุเห็นตำรวจวิ่งเพ่นหนีเข้าป่าไปเลย
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นี้ค่ะช่วงค่ำวันเดียวกัน
ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มากับน้าน้าของผู้ก่อเหตุนะนะ
มาจอดตรงหน้าห้องพักคราวนี้ไม่ใช่แค่คว่างขวดคว่างแก้ว
ถือมีดดาบค่ะ เดินไปเคาะประตูห้องเลยแต่ไม่มีใครกล้าเปิด
ตัวนายภูทะเนศบอกว่าผมกับพี่ชายอยากให้เรื่องมันจบ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะไม่เคยรู้จักกันไม่เคยโกรธแค้นโกรธเคืองอะไรกันมาก่อน
ถ้าเขาดูอยู่อยากฝากบอกว่ายังไง คืออยากให้เขามาเคลียร์พี่
เคลียร์ให้จบกันไปคือค้างคาแบบนี้ผมก็กลัวตัวผมไง
ใช่ใช่ครับผมทำมาหากินอยู่ที่นี่ ใช่ครับไม่อยากมีเรื่อง เราไม่อยากมีเรื่องอะไร
มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะในช่วงวันเกิดเหตุ
ก็คือนางสาวกระหนกวันกรัฐพงศ์บอกว่าจริงแล้วมีอะไรก็คุยกันนะ
มาทำแบบนี้เนี่ยคนที่ไม่รู้เรื่องอาจจะโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะ
แล้วห้องพักแถวเนี้ยถ้าเป็นวันหยุดเด็กเด็กเยอะค่ะครับ
ก็กลัวว่าคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
ก็จะได้รับอันตรายไปด้วยเพราะเห็นไหมคะ

อยู่ดีก็แบบขี่รถมาแล้วคว่างไปเลย